เดี๋ยวจะแนะนำนะคะลูกทุ่งสาวคู่จิ้นเคมีสาธารณะ
ข้าวทิพย์ธิดาดินนะคะต้องบอกว่าตอนนี้เธอก็ผันตัวมาเป็นนักแสดงเต็มตัว
แต่ว่ายังไม่ทิ้งไมค์นะคะยังร้องเพลงลูกทุ่งอยู่ค่ะ
เดี๋ยวให้ดูกันนะคะว่าคู่จิ้นเธอกี่คนค่ะ
คือต้องบอกว่าข้าวทิพย์ธิดาดินเนี่ยฮอตจริงนะคะ

บันเทิงไทยรัฐนะคะลองให้เข้าทิพย์เนี่ยไล่ดูนะคะว่าเธอจิ้นใครบ้าง
คุณผู้ชมดูนะคะมีตรีชัยนรงค์แซคชุมแพรลำเพลินวงศกร
เต๋าภูสินไผ่พงศธร

ข้าวทิพย์ก็เคยเล่นละครด้วยกันมาแล้วคุณผู้ชม
แต่ถามข้าวทิพย์นะคะว่าข้าวทิพย์เธอจิ้นเยอะขนาดนี้เธอจิ้นกับเธอแบบฟินกับใครมากที่สุด

ส่วนงานร้องเพลงนะคะก็เข้าทิพย์บอกว่ายังทำอยู่ค่ะ
เร็วนี้ก็เตรียมปล่อยซิงเกิลแน่นอนจ้า ร้องเพลงค่ะร้องเพลงทุกวันนี้ก็แบบ สลับกับถ่ายละครเล่นละ
ก็มีเอ่อมีหลายคนค่ะที่ได้ร่วมงานพี่ตีชัยนรงค์นะคะ เตาผู้สินค่ะลำเพลินวงศกรนะคะ แล้วก็มีแซคชุมแพเรื่องล่าสุดวัชรการช่องเจ็ดแล้วก็เคยเคยร่วมงานกับพี่ไผ่ด้วย ขึ้นไปมากที่สุด แล้วแต่ซีนค่ะ แล้วแต่ซีน อืมนะคะนี่อยากให้ติดตามนะคะโดยมีสัมภาษณ์กับแซคชุมแพ

เหมือนแบบว่าลำเพลินจะชวนไปกินมะยมที่บ้าน
แจ็คไม่ยอมให้ไปปันนั่นนะคุณผู้ชมรอติดตามนะคะ เออนะคะ
แหมเป็นแบบว่านักร้องขายดีจริงเลยนะ เออนะคะ จริง
บทเพลงก็มาละครก็มีนะคะอุ้ยอิจฉาตรงไหนนะคุณผู้ชม